คุณผู้ชมค่ะนาทีนี้ไม่มีโบค่ะ

แล้วก็ไปล้วงลงล้วงเลขมาเลขลับเลขลึกมาว่าได้อะไร
แม่รับทรัพย์เต็มอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะสิบใบกรุ

ดิฉันก็ไปจุดกับแม่ดิฉันไม่ได้สักใบเลย

นี่แหละค่ะจุดเลขทูบจนตรงกับรางวัลเลขหน้าสามตัว
แม่ฮายบอกว่าเอาดีลูกสาวงวดนี้ แม่ไม่โบ ค่ะ
เออนะฮะได้มาสิบใบอันนี้พี่ฮายเขาถือว่า
กรุบกริบนะสิบใบแต่ถ้าเป็นเรานี่ดีใจลั่นบ้านแล้วนะ

เรื่องความดวงดีก็ส่วนหนึ่งแต่มีสิ่งหนึ่งที่แม่ฮายบอกว่าทำมาตลอด
แล้วไม่เคยบกพร่องกับหน้าที่นี้เลยคืออะไรรู้ไหมคุณ

ดูแลเจ้าที่เจ้าทาง

คือเจ้าที่บ้านเนี่ยพี่ฮายบอกว่ามีแต่ความเฮงความปังนะคุณผู้ชม
อยู่ไปก็มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
กราบไหว้พระประธานในบ้านเป็นประจำเลยอยู่ใกล้ห้องนอนเลยนะ
ตั้งแต่สวดมนต์แล้วก็กราบไหว้บูชามา
ฮายบอกว่ามีแต่เรื่องราวดีนะ
เชื่อว่าท่านเข้ามาโดนบันดาลสิ่งดีเข้ามาในชีวิต

บอกว่าเกี่ยวกับการมีพระองค์ใหญ่ไว้ในบ้านเนี่ยมันมีได้ไม่ได้
มันมีแล้วมันจะดีหรือมันยังไงไปฟังแม่ฮายเล่าดีกว่าค่ะ
หลายคนบอกว่ามีพระองค์ใหญ่อยู่ที่บ้านแบบนี้มันไม่ดี
เดี๋ยวจะทำให้คนที่บ้านเจ็บออดแอดเพราะบุญบารมีเราไม่ถึง
เราก็มานั่งคิดไม่ไม่น่าจะใช่มั้ง
ก็มีพระอยู่องค์หนึ่งท่านบอกว่าพระพระที่แม่นับถือท่านบอกว่า
เชื่ออะไรปากคนเขาก็พูดไปอยากจะพูดอะไรก็พูดไป
ทำไมบ้านเรายังอยากมีหลังใหญ่เลย
เออเราอยากได้อะไรเราทุกคนก็อยากได้สิ่งใหญ่ๆงั้นอยากได้เงินเยอะ

เออพอฟังท่านพูดแล้วก็มันก็เลยแกะปมตรงนี้ได้
พี่หายกับน้องอิงฟ้าบางซีทรูแบบนี้เอาอะไรบ้างไม่เหมือน
อภัพรหายมาก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาเลยจริงนะครับ
ฮายเนี่ยนะคือหลายคนทักช่วงนี้บอกว่าอุ๊ยอัปเดตแม่หน่อยผอมลง
ลดไปแล้วสิบสามกิโลกรัมคุณผู้ชมค่ะ
เห็นว่าใกล้จะกลับไปน้ำหนักเท่ากับตอนสามสิบปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังแม่เมาส์หน่อยค่ะ
จ้อย
ไม่คิดเลยว่า สามสิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปีที่ผ่านไป
เด็กสมัยนี้เขาก็แต่งตัวกลับไปเมื่อสามสิบยี่สิบปีที่เรา
เฮ้ย เราก็เลยแบบว่าเห็นรูปแล้วอุ๊ยมันน่ารักดีคล้ายกัน

ถือว่าแม่ยืนหนึ่งมาทุกยุคอยู่แล้ว

อาภาผ่านมาก่อนแล้วจ้า
แล้วแต่ละยุคคือสวยตาแตกจริงนะคุณผู้ชม

แม่ฮายเนี่ยคนขวาพี่พาเมล่าคนซ้าย

ทรงองค์เอวเขานะตาแตกจริงนะคุณผู้ชมนะ